ตอนนี้ชาวบ้านอยากรู้แล้วท่านเขาดูผ่านไลฟ์สดอยู่เขาบอกว่าสรุปแล้วเนี่ยซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดเนี่ยหลอกหรือยัง แล้วควรที่จะรับมือยังไงนะตอนนี้ เลยนะ

ฟังอยู่ครับท่าน อ่าคือในกระบวนการของมันเนี่ยณขณะนี้เราไม่มั่นใจว่าตัว อุปกรณ์นั้นเนี่ย หลอมหรือยัง
เพราะว่าเวลามันเข้าไปแล้วมันสลายตัว มันเกิดการเผา
สมมุตินะสมมุติมันเข้าไปแล้วนะฮะมันเปลี่ยนสถานะเปลี่ยนสภาพ
เป็นของเหลวคือเป็นเหล็กเหลว แล้วก็ไปอยู่ในเหล็ก
ซึ่งแร่เหล็กนี่จะไม่อยู่เพราะว่า ด้วยคุณสมบัติคือความร้อนขนาด
พันเนี่ยมันจะไม่อยู่ด้วย มันจะพอหกร้อยองศาเซลเซียสมันจะหนีออกไป
กลายเป็นกลายเป็นฝุ่นเหล็กตอนนี้มันเป็นฝุ่นเหล็กไปแล้วนะฮะ
แต่ว่าผมก็บอกไงว่าผมไม่ยืนยันว่าตัวนั้นคือครุภัณฑ์ไอ้อุปกรณ์นั้น
แล้วถ้าเป็นฝุ่นเหล็กเนี่ยชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่
เป็นระบบปิดครับเป็นระบบปิดเป็นการเผาเผาเป็นระบบปิดนะ
อย่ากังวลนี่เราวัดรอบโรงงานแล้วครับรอบโรงงาน
ไม่ใช่โรงไฟฟ้านะรอบโรงงานไอ้หลอมเหล็กเนี่ย
ไม่มีครับเราตรวจสอบแล้วไม่มีครับ ไม่มีรั่วออกมาเลยครับ ไม่มีรั่วออกมา
ไม่มีเลยครับ ก็คือบริษัทที่เขาเก็บตัว back
กี่กี่ประมาณกี่กระสอบนะฮะที่ที่มีปนเปื้อนซีเซียม
ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ตันเนี่ยก็มีอยู่กระสอบหนึ่ง
ก่อนหน้าที่เราจะไปเห็นนะเข้าไปถมที่
พอผมที่ไอ้ด้านด้านหลังโรงงานเขาผมจัดการแล้ว
ให้เจ้าหน้าที่ทางเราเข้าไป ขุดดินทั้งหมด นะฮะ
ขุดดินขุดดินเคลียร์พื้นที่ให้คลีน นะฮะแล้วก็
เอาดินที่ปนเปื้อนนะนะมาใส่กระสอบเหมือนเดิม
แล้วก็ยกมาอยู่ในโกดังที่รวมกับเพื่อนมันนะฮะ
ที่มีปนเปื้อนนะครับ มาอยู่ อันนี้คือปิดล้อมหมด
ผมต้องบอกท่าน เดี๋ยวไปมีข่าวว่าอ้าวมันมีเหลือตรงนู้น
นี่ผมบอกเลยนะมาตรการต่อไปต่อจากนี้ต่อไปเนี่ย
ก็จะเป็นมาตรการที่เราจะดำเนินการกับทางคนที่เกี่ยวข้อง
ผมถึงบอกวันแรกกับท่านผู้ว่าว่าหาคนนั้นให้เจอ
พอเรารู้ว่าซีเซียมตัวเนี้ยมันอาจจะนะครับ
ผมไม่ได้บอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะมันอาจจะ
เป็นอุปกรณ์นั้นแหละที่เข้าสู่ระบบหลอก ซึ่ง ห้าสิบ ห้าสิบ
ตอนนี้ผมไม่ยืนยันว่าร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ห้าสิบห้าสิบไม่ใช่
บุพื้นพื้นที่ได้ไหมคะว่าอยู่ตรงไหน ได้แต่ก็อยู่ตรงนั้นนะครับ
อยู่ข้างๆเขาแหละครับแต่ว่าอยู่ในบริเวณ อยู่ใกล้ๆใช่ไหม
บริเวณบริเวณของเขา นะครับ แล้วเขาก็ไป ขอบคุณค่ะ
ก็มีเครื่องมือตรวจอีกทีนะไปตรวจซ้ำอีกที
ว่าเฮ้ยมันมีไหม คือตรวจเช็คอีกที
พวกเรามืออาชีพนะเรา เราก็กลัวเหมือนกัน

ประเด็นคือศพ ซีเซียมหนึ่งสามเจ็ด ยังหาไม่เจอ เดี๋ยวท่าน

นะครับเนี่ยถ้าหากเจอชัดเจน ต้องมีรูปร่างต้องมีรูปร่างชัดเจนให้เจอ
ยงแต่อนุมานไว้ว่าใช่ณวันนี้
และข้อสำคัญก็คืออุปกรณ์ที่ท่านไปวัด
ระยะห่างจากสิ่งที่วัด

ได้ นะครับที่มันออกมา
เจนนี่คือสิ่งที่เราเรียนรู้กันมานะครับ

ตอนนี้ยังหาตัวจริงๆตัวเป็นๆของซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดไม่เจอใครเป็นคนเอาออกใครเป็น

ข้างหลังคำถามก็คือว่าคนของรัฐ บุคลากรของรัฐหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
จะรับผิดชอบจะตอบสังคมในมุมกว้างอย่างชัดเจนได้อย่างไร

เชิงเทคนิคก่อนว่าว่ามันไม่ใช่ศพศพนี่คือ ศพนี่คือมนุษย์นะ

ที่ตัวที่สูญหายก่อนนะครับ ถึงแม้มันอยู่ในสภาพเดิมนะครับ
เครื่องมือที่เราใช้ในการตรวจสอบนะครับ ปัจจุบันนี้ที่เรา

ยังสามารถที่จะวัดระดับรังสีที่มันแผ่ออกมาในระยะหนึ่งเมตร
นะครับขอให้ท่านนะครับที่ถามผมเนี่ยนะครับมีความชัดเจนในประเด็นนี้นะครับ
ไม่ใช่ว่าเครื่องมือไหนตรวจสอบซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดไม่ได้
ซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดนะครับ มีค่าพลังงานเฉพาะของเขา
นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราสามารถใช้เครื่องมือที่สำนักงานประมวลเพื่อสันติ
เรามีอยู่ทำการตรวจสอบได้
สิ่งที่ท่านกำลังจะบอกว่ามันมีการฟุ้งกระจาย
นะครับผม ยืนยันนะครับผมเป็นคนลงพื้นที่ตรวจสอบเอง
ขอให้ท่านนะครับ มีความเข้าใจในสิ่งที่ผมเนี่ยพยายามที่จะอธิบาย
ว่าไม่มีการฟุ้งกระจายสู่สิ่งแวดล้อม ประชาชนรอบพื้นที่โรงงาน
ในอำเภอศรีมหาโพธิ์อำเภอกบินบุรีนะ
และจังหวัดปราจีนบุรีไม่ได้รับผลกระทบจากกรณีการ เปิดเปื้อน
หรือการปนเปื้อนของซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดในโรงงานหลอมโลหะนี้ครับ นะฮะ
แต่ที่เราทำการสอบสวนมาเนี่ย สรุปได้ความว่า ของชิ้น ของชิ้นเนี้ย
ในประเทศไทยเนี่ยขึ้นทะเบียนกับทางปสทั้งหมด
แล้วมีเพียงชิ้นเดียว ที่หายไป
เราก็เลยมาอนุมานว่าอาจจะใช่ก็ได้
ประเด็นการสืบสวนก็คือ ทุกคนที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้ต้องโดนสอบสวนหมด
พนักงานที่ไปโหลดขี้เถ้าออกมานะฮะที่เห็น ที่เห็นวัตถุชิ้นนี้กลิ้งอยู่ที่อ้างว่าเห็นนะครับ
ก็โดนสอบสวนไว้แล้วนะครับเราได้ตรวจสอบ ทั้งรถ นะฮะรถที่มาขนขี้เถ้าออกไป
ทั้งพนักงานตัวพนักงานเองนะครับเกี่ยวกับสารตกค้างต่างๆเรายังไม่พบ
ทางตำรวจจะเกี่ยวข้องกับคดีอาญาเท่านั้น
ในส่วนเรื่องความชำนาญการพิเศษเนี่ยต้องให้ทาง ทางปรมาณูเพื่อสันติเนี่ยเป็นคนคอยช่วยเหลือเรา
นะครับบริษัทฮะนะฮะกล้องตรงนั้นเนี่ย มุมกล้องเนี่ย มันมีความละเอียดไม่เหมือนกัน
ตรงนั้นเนี่ยตกมาเท่าที่สอบปากคำได้คือ เอ่อที่คนเห็นที่อ้างว่าเห็นนะครับ
บอกว่าเห็นวัตถุกลมชิ้นเนี้ยอยู่ใต้บันได นะที่สอบสวนมานะครับ
แต่ไอ้ตรงใต้บันไดอะมุมกล้องมันไม่เห็น นะครับ อันนี้อยู่ขั้นตอนการสืบสวนสอบสวนอยู่ครับ
ท่านเนี่ย ท่านก็ใจเย็นๆอย่าเพิ่งเชื่อ

ตำรวจเขาหาข้อมูลอยู่ว่ามันมาจากไหนกันแน่
นะครับ กรณีซีเซียมเนี่ยมันไม่ได้หาง่ายๆในท้องตลาด
เหมือนถั่วเขียว ใช่ไหมครับ แล้วก็มันอาจจะมาจากไหนก็
ไม่รู้แต่ว่าที่อยู่ในกำกับของเราเนี่ยมันมีทะเบียน
สารพวกนี้มันอยู่ลำพังไม่ได้มันต้องอยู่ในหีบห่อ
หรืออยู่ใน shielding มีตัวตนมีรูปทรง นะฮะอย่างกรณีนี้
คือทรงกระบอก ถ้าหายแล้วก็ไม่แจ้งแล้วไปเพ่นพ่านใน
โรงหลอมเนี่ยก็โดนนะ กฎหมายมีอยู่นะฮะ